เอาล่ะคุณผู้ชมไปไปดูเรื่องอื่นกันบ้าง
เป็นเรื่องราวของการทำร้ายร่างกายกัน
กรณีที่รอปภที่สถาบันบำราชนราดูน
ถูกวินมอเตอร์ไซค์สามคนเนี่ยรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สาเหตุเนี่ยนะคะก็คงจะไม่พอใจในเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ซึ่งเพื่อนของพี่รอปภเขาบอกว่า
พี่รอปภนี่นะเขามีความบกพร่องทางการได้ยิน
ก็เลยอาจจะพูดเสียงดังอาจจะดูโวยวาย

มันก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดออกมา
เราจะเห็นนะสามหนุ่มผู้ชายคนนั้น
กำลังรุมรอปภรอปภล้มลงไปแล้วนะฮะ

ใช่ค่ะน่าตกใจน่าสลดใจค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะพี่รปภคนนี้เสียชีวิตนะคะ
ภาพวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ชัดเจนนะคะ
ว่ามีชายสามคนกำลังรุมทำร้าย
นายพีรพันธ์เจียรพันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล
ภาพที่บันทึกได้เนี่ยเป็นช่วงที่
นายวิรัติมีบุญล้ำอายุสามสิบเจ็ดปีเสื้อดำค่ะ
นายสุเทพคเม่นกษิกิจอายุสามสิบแปดปีเสื้อขาวแดง

แล้วก็มีคนเสื้อม่วงคือนายเกียรติศักดิ์นนตะ

หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองนนทบุรี
ก็ได้ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด
โดยหนึ่งในสามคนนี้คือนายเกียรติศักดิ์สารภาพนะคะว่า
ช่วงเช้าขณะที่รับผู้โดยสารไปส่งที่กระทรวงสาธารณสุข

สำหรับบำราชนราดูลกับกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ

ที่โรงพยาบาลบำราชนดารูนที่นายพีรพันธ์เนี่ยทำหน้าที่โบกรถอยู่

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้บาดเจ็บนะคะนายพีรพันธ์กำลังโบกรถให้คนข้ามถนน
ก็มองหน้าเหมือนไม่พอใจค่ะ
มองหน้าพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะหลังจากส่งผู้โดยสารเสร็จนะคะขากลับเนี่ย
นายพีรพันธ์ก็โบกรถให้พี่ขับวินมอเตอร์ไซค์จอด

แล้วก็ถามว่าจะขี่รถเร็วไปไหนแล้วมองหน้าทำไม
ครับแล้วก็นายเกียรติศักดิ์ก็ตอบไปบอกว่าผมไม่ได้ขี่รถเร็วเลย
นี่ผมไปส่งผู้โดยสารผมขี่ไม่เร็วหรอกนะครับ
ทีนี้พี่พีรพันธ์ซึ่งเป็นรอปภก็ถามแล้วมึงมองหน้าทำไม
อ่าอย่างนี้เลย พอขึ้นมึงมาแบบนี้นะฮะ
ตัวของนายเกียรติศักดิ์ก็เลยพูดสวนกลับไป
บอกว่าไม่ได้มองหน้าด้วยผมจะรีบขี่รถไปส่งผู้โดยสาร
และผมไม่ได้ขี่เร็ว พูดแค่นั้นแหละฮะ
เป็นเรื่องเลยค่ะครับทีนี้เขาก็เลยมีการเหมือนกับป้องกันต่อสู้กัน
นายพิรพันธ์เอากระบอกเหล็กมาตีที่แขนซ้ายของนายเกียรติศักดิ์ ครับ
ก็เลยจอดรถลงไปชกต่อยกันครับนายพีรพันธ์เนี่ยนะคะคุณรปภ.
เนี่ยนะก็วิ่งกลับไปที่ป้อมยามจะเอามีดมาแทง
ก็คือเหมือนมีการต่อสู้กันอยู่ยาวแบบนี้เลย
ใช่นะฮะนี่จังหวะก่อน
เพราะว่าตัวของรปภเอากระบอกเหล็กไปตีที่แขนซ้ายของวินเกียรติศักดิ์
อันนี้เป็นคำให้การของพี่วินเกียรติศักดิ์เขานะ
เขาบอกเขาโดนกระบอกเหล็กตีก่อน
และทีนี้รอปภพีรพันธ์ก็วิ่งไปเหมือนจะหยิบมีดมา
ทีนี้ครับนายเกียรติศักดิ์ก็เลยบอกว่ามีมีดใช่ไหมมีมีดใช่ไหม
เดี๋ยวรอก่อนได้รอก่อน
แล้วก็ทีนี้นายเกียรติศักดิ์ก็เลยขี่รถกลับบ้าน
แล้วย้อนมาใหม่ด้วยการเอาเหล็กแป๊บมาด้วย
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมพอมีเพื่อนเห็นเรื่อง
ก็คือนายสุเทพนายวิรัติเนี่ยเห็นว่ามีการทะเลาะวิวาดกัน
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
คือเพื่อนวินมอเตอร์ไซค์ของนายเกียรติศักดิ์อีกสองคนเนี่ยนะคะ
ก็ขี่ตามมาแล้วก็รุมชกต่อยรอปภพีรพันธ์จนสลบ
ใช่ครับและทีนี้ฮะนายเกียรติศักดิ์เขาบอกแบบนี้
คือเขาบอกกับตำรวจนะไอ้เหล็กแป๊บที่เอามา
เขาไม่ได้ใช้ตีรอปภเลย
ไม่ได้ใช้เลยนะฮะใช้แต่หมัดใช้แต่เท้า
นี่แหละฮะไอ้เหล็กที่เตรียมมาไม่ได้เป็นอาวุธเพราะมันสำคัญทางคดีไงคุณ

ถ้าใช้เหล็กแป๊บตีเมื่อไหร่มันจะเป็นคดีหนักกว่า
อีกเออนะครับแต่เขายืนยันเขาใช้แค่หมัดใช้แค่เท้าเท่านั้นเอง
นะครับทีนี้ก็เห็นว่ารอปภพีรพันธ์ล้มลงไปแล้ว
แล้วก็มีรอปภคนอื่นเข้ามาช่วยห้าม

คุณฟังเสียงของนายกิติศักดิ์เกียรติศักดิ์ผู้ก่อเหตุ

เพราะว่าเขาก็เหมือนยอมรับสาภาพแบบลูกผู้ชายเหมือนกัน

ผมก็เสียใจนะพี่
ผมไม่อยากให้เรื่องเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
ผมก็แค่คิดว่าผมชกต่อย
ผมคิดว่ามันไม่เกิดอะไรขนาดนี้พี่
เพราะเรารู้เราเรารู้เราก็ไปหาผมก็ไปหาเขา

ตรงว่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่า
ผมไปจริงแต่เราก็ไม่รู้ว่านึกว่าทะเลาะวิวาสกันธรรมดาอะไรประมาณนี้
แล้วเราก็พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมันก็
เราก็ยอมรับผิดนะ
ผมก็ยอมรับเออมันไปแล้วเราก็ไปกับเขาด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้
อืมแต่หลังเกิดเหตุเราก็ไม่ได้หลบหนีไม่ได้อะไร
ครับผมก็ไปหาไปเยี่ยมไปก็เอาซื้อผลไม้ไปให้นะ
เขาก็ยังเห็นอยู่นะว่าผมซื้อนี่ไป
ค่ะก็เป็นการยอมรับนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนนายไกรสอนบุภาสวยรอปภของสถาบันบำราชนราดูล
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของนายพีรพันธ์เนี่ย
บอกว่าปกติแล้วนายพีรพันธ์ไม่ค่อยยุ่งกับใครอะค่ะ

แต่ด้วยความบกพร่องทางการได้ยินคือไม่ค่อยจะได้ยิน

ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้กลุ่มพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไม่พอใจ ตอนนี้ถามถึงอาการบาดเจ็บของนายพีรพันธ์บ้างนะคะคุณ
ไกรสอนเนี่ยบอกว่า บาดเจ็บเพราะว่าน่าจะถูกของแข็งที่ซ่อน
อยู่ในมือของผู้ก่อเหตุเนี่ยตีเข้าที่ ตีเข้าที่ศีรษะ อันนี้ตำรวจ
ต้องเป็นคนพิสูจน์นะต้องเป็นคนสอบสวนนะสอบปากคำให้เสร็จสิ้นนะ
ว่ามีอาวุธหรือเปล่า เหล็กแป๊บอะไรนั้นหรือเปล่า จริงไหมอย่างไร
หรือว่าแค่หมัดนะฮะ ค่ะเพราะว่าดูจากแผลจากร่างกายของนาย
พีรพันธ์ก็จะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะว่าโดนอะไร
กันแน่ คือจริงอาการสาหัสนะคุณนะก็ตอนแรกรักษาอยู่ที่
สถาบันบำราชนราดูนนะฮะแล้วก็ย้ายไปโรงพยาบาลพระนั่งเก้า
เพราะอาการหนักแล้วนะครับแล้วก็มีเลือดข้างในสมองคุณ ค่ะ
นี้พยายามยื้อชีวิตกันอยู่ แต่ว่าท้ายที่สุดใช่เป็นเหตุสลด
กลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยได้รับแจ้งว่านายพีรพันธ์เสียชีวิต
แล้วนะคะส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจก็แจ้งข้อหารร่วม
กันรุมทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เป็นการเบื้องต้น และถ้าเสียชีวิตก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่ม ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตด้วย ใช่